ฟังคำชี้แจงเรื่องของการผ่าชนะสูตร

ก็มีการมาแถลงในหลายประเด็น

คุณแม่บอกว่าเคารพการทำงานของตำรวจ
แต่ว่าอยากจะผ่าพิสูจน์รอบสองต่อ
หลังจากฟังรายงานผลการชนสูตรนานกว่าสามชั่วโมง
คุณแม่ของคุณแตงโมกับทนายความนะครับก็แถลงข่าว
คุณแม่พนิดาบอกว่าเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจ
อย่างที่ผมนำเรียนไปแต่ว่ามอบให้ทนายเป็นผู้ชี้แจง
นะฮะเอาลองฟังเสียงช่วงนั้นหน่อยครับ
คุณผู้ชมครับจากนั้นทนายเดชาก็เป็นคนอธิบายต่อ

ทนายเดชาบอกแพทย์นิติเวชชี้แจงละเอียดเลยนะนะครับ
มีการให้ดูภาพถ่ายด้วยฟันเนี่ยไม่หักนะฮะอยู่ครบ
การเปิดผิวหนังออกเพื่อตรวจสอบร่องรอยการฟกช้ำ
ไม่มีแล้วก็ทำให้รู้ว่าไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกาย
ส่วนสภาพศพที่หลุดออกไปทางโซเชียลมีเดีย
คือเป็นภาพที่ยังไม่ได้มีการทำความสะอาด
อาจจะมีเศษขยะสิ่งเปลือเปื้อนนะครับติดกับร่างของคุณแตงโมไป
ส่วนแผลใหญ่ที่ต้นขาด้านในเนี่ยก็ไม่ได้ลึกถึงกระดูกนะ
แต่เป็นแค่ชั้นเส้นเอ็นไม่พบเศษโลหะ
ยืนยันว่าบาดแผลเกิดจากของมีคมแต่บอกไม่ได้ว่า
ของมีคมนั้นเป็นอะไรนะครับ
แล้วก็แผลเนี่ยเกิดขึ้นก่อนเสียชีวิตแต่ไม่ได้ทำให้ตาย
แต่ก็บอกไม่ได้อีกว่าแผลเกิดบนเรือหรือว่าหลังตกเรือ
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตคือจมน้ำตายครับขาดอากาศจมน้ำตาย
แล้วการเน่าเปื่อยก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพของศพ
ที่เป็นปกติส่วนที่บอกว่าตาไม่เท่ากันขออภัย
หรือที่บอกว่าตาถลนลิ้นจุกปากก็เป็นเรื่องของศพจมน้ำเหมือนกัน
แต่เพื่อความโปร่งใสชัดเจนสังคมยังคาใจ
ใช่ไหมคุณแม่ตัดสินใจจะส่งร่างของคุณแตงโมไปชนะสูตรรอบสอง
ส่วนการผ่าชนสูตรรอบสองจะเป็นวันไหนนะครับต้องปรึกษากันก่อน
โดยในวันพรุ่งนี้ครับ สิบหก มีนาคม แม่ทนายความจะไปที่
ก็ต้องเป็นสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้วล่ะอย่างที่นะฮะคุณภูริพัฒน์รายงานไป
พรุ่งนี้เนี่ยจะไปปรึกษาแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ท่านนี้ด้วย
คือจะดูก่อนว่าจะดูรูปศพหรือว่าจะดูศพจริง
และจะตัดสินใจกันว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป
ส่วนเรื่องคดีเนี่ยตำรวจยังไม่สรุปนะครับ
ต้องรอผลจากการตรวจพยานหลักฐานและวัตถุพยานจากผู้เชี่ยวชาญ
อีก สิบเก้า รายการมาประกอบสำหรับการแจ้งข้อหาประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายทนายเดชาบอกว่า
อาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มอีกหนึ่งคน
ถ้าพญาหลักฐานมันไปถึง